ไปดูเหตุการณ์ที่ประจวบคิริขันกันด้วยนะคะมีหนุ่มสุราช
แต่เขาอยู่ที่ประจวบนะคะเกิดคุ้มคลั่งใช้มีดทำร้ายตัวเอง
ส่วนที่สมุทรปราการค่ะอันนี้น่าตกใจเหมือนกัน
เป็นนุ่มใหญ่คนนึงเมาเหล้ากินเหล้ากับเพื่อนแล้วก็เมา
จากนั้นขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านรถเกิดล้มไม่พอใจ
ก็ทุ่มรถตัวเองจนไฟไหม้วอดแบบนี้เลยค่ะ ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองสมุทรปราการ
เข้าควบคุมตัวนายนพดลพันธ์ประสิทธิเวศอายุ สี่สิบเจ็ด ปี
เป็นจับได้ที่หน้าบ้านในตำบลปากน้ำ
อำเภอเมืองสมุทรปราการนะคะที่เกิดเหตุเนี่ยมีซากรถจักรยานยนต์คันหนึ่ง
ถูกไฟไหม้ทั้งคันล้มกองอยู่กลางถนนค่ะ นายนพดลเล่าให้ฟังเลยบอกว่า
เย็นเมื่อวานมีปากเสียงกันกับภรรยาก็เลยขี่รถออกมานั่งดื่มเหล้ากับพักพวกจนมึนเมา
จากนั้นก็ขี่รถกลับบ้านค่ะทีนี้ระหว่างที่จะถึงหน้าบ้านอยู่แล้ว
รถเนี่ยไปเสียหลักล้มก็เลยกลิ้งไปกับพื้นถนน
ุดหงิดแล้วก็โมโหที่รถล้มบวกกับความเมาด้วย
ก็เลยยกรถคันนี้แหละทุ่มลงกับพื้นแล้วรถก็เกิดไฟลุกท่วมทั้งคันเลยนะคะ
ตำรวจเขาก็ตรวจหาสารเสพติดในปัสสาวะเบื้องต้นก็พบว่ามีสารเสพติดในร่างกายด้วย
ส่งตัวไปตรวจที่โรงพยาบาลอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ส่วนที่ประจวบคีริขันธ์นะคะตำรวจก็บุกจับหนุ่มสุราษฎร์ที่เกิดอาการเครียดคว้ามีดทำร้ายตัวเอง
ให้คุณผู้ชมไปดูภาพเหตุการณ์ช่วงนั้นกันค่ะ
ตำรวจสถานีตำรวจภูธรบางสะพานก็ชาร์จเข้าจับชายอายุประมาณสัก สามสิบ ปี
ใช้มีดปลายแหลมยาวประมาณห้านิ้ว
กวัดแกว่งไปมาและตัวเขาเองก็มีบาดแผลเลือดไหลออกจากแผลบริเวณหน้าอกซ้ายด้วยนะคะ
คือลักษณะดูแล้วเนี่ยเหมือนจากจะทำร้ายตัวเอง
ผู้ชายคนนี้ก็เดินวนเวียนไปเหมือนคนสติไม่ค่อยดีค่ะ
ผู้จาวกไปวนมาตำรวจเขาก็เข้าไปเจรจาก่อนนะคะเบื้องต้น
พูดคุยกันอยู่ สี่สิบ นาที สุดท้ายตัดสินใจบุกเข้ารวบตัว
เมืองต้นรู้ว่าผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายวีรศักดิ์แสงแก้ว
เป็นชาวตำบลอีปันอำเภอพระแสงจังหวัดสุราธานีค่ะ
เขาเดินทางจากกรุงเทพจะกลับบ้านที่สุราช
แล้วก็แวะพักที่บ้านญาติใกล้กับจุดเกิดเหตุ
ทีนี้ก่อนเกิดเหตุก็คุยกับญาติบอกว่ามีปัญหาครอบครัว
จากนั้นอยู่ก็หยิบมีดปลายแหลมก่อเหตุคลุ้มคลั่งขึ้นมาค่ะ
แล้วก็ใช้มีดเนี่ยวิ่งเข้าใส่เจ้าหน้าที่ด้วยที่พยายามจะมาเกลี้ยกล่อมให้วางมีด
ก็เลยคือเกิดเป็นเหตุชุลมุนแล้วก็ต้องเข้ารวบตัวกันมารุมมาตุ้มแบบนี้นะคะ
เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้ดาบตำรวจสุรชาวเปรมภักดี ชุดสืบสวนสภ.บางสะพาน
ล้มลงแล้วก็ถูกแทงเข้าบริเวณบ้านเอวด้วยค่ะ
ก็ตอนนี้ผู้ชายคนนี้ก็ถูกตำรวจช่วยกันจับตัวส่งดำเนินการตามขั้นตอนตามกฎหมายแล้วนะคะ